ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้หน่อย
ผู้ชายคนนึงเนี่ยไปง้อแฟนคือเขาอ้างว่าเขาง้ออยู่สองวัน ง้อไม่สำเร็จ อืม
แล้วเอาปืนไปยิงเขาเนี่ยนะฮะนี่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
วินาทีเกิดเหตุเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแถวนั้นที่อ่างทองนะ
คือไม่เห็นช่วงยิงแต่ว่าเสียงปืนเนี่ยชัดเจนเลยฮะ
นี่ฮะถ้าเกิดรวมแล้วน่าจะประมาณหกนัดนะ
คือคนแถวนี้หันไปมองตามเสียงปืนเลย ตอนแรกที่ได้ยินแบบปึ้งปึ้งปึ้งเลย

นี่เห็นไหมฮะ แล้วหันไปมองกันเลย โอ้โห
เกิดอะไรยังไงขึ้นเดี๋ยวค่อยไล่ให้ฟังนะครับแต่ว่าดูวงจรปิดก่อนนี่ช่วงยิงนะฮะ
ช่วงที่ยิงเนี่ยตรงนี้เป็นกล้องวงจรปิดในร้านค้าที่ได้ยินเสียงปืนนะครับ
สิบสี่นาฬิกาห้านาทีสี่สิบห้าวินาทีอันนี้สี่นัดก่อน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง สิบสี่นาฬิกาห้านาทีห้าสิบแปดวินาที
ดังขึ้นมาอีกสามนัดเนี่ย รวมแล้วก็ หกเจ็ดนัดเนี่ยประมาณอย่างเนี้ย
แต่ช่วงสองชุดนี้ห่างกันแค่ไม่กี่วินาที เรายังได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงก่อนจะเกิดเหตุยิงนะครับ
ตอนที่ยิงกันเนี่ยสิบสี่นาฬิกาห้านาทีสี่สิบห้าวินาทีนะ ส่วนนี้คือ สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
บ่ายวันนี้นี่แหละ ท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าคนก่อเหตุที่ชื่อในบอลนี่
มานั่งอยู่ที่ร้านค้าตรงนี้ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังเกิดเหตุ
กินข้าวอยู่นี่ฮะ มีคนนั่งอยู่ด้วย จากนั้นจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
จะเห็นคนเจ็บนะฮะก็คือนางสาวสุมิตรา แล้วก็เพื่อน ขี่จักรยานยนต์มาตามเส้นทาง
แล้วก็เลี้ยวไป นี่ฮะ เลี้ยวเข้าบ้าน อ่าซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านค้าที่ในบอลเนี่ย
เขามานั่งกินข้าวกับเพื่อนที่นี่เห็นไหมฮะนี่บอลเห็นปุ๊บบอลลุกเลย บอลลุกเลย
แล้วเดินข้ามฝั่งถนนไปเนี่ยไปที่บ้านของสุมิตรา
นี่เห็นไหมเดินแบบ เห็นแค่ขาก็เห็นนะว่าว่าเดินแบบแบบรีบ เหมือนกับล้วงหรือว่านี่นี่ปืนเห็นไหม
คือพอเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้านเนี่ย ลุกจากโต๊ะที่กินข้าวอยู่เดินข้ามถนนไปเลย
แล้วท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นภาพที่ท่านดูตอนแรก

ค่ะแล้วคนที่อยู่ที่ร้านก็เฮ้ย หันมองตามไปเลยนะ
แล้วก็เลิกลักเลิกลากกันแล้ว ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกชุดหนึ่ง
นี่ฮะ แน่นอนว่าที่เขามองตามกันไปเนี่ยก็คือ บ้านฝั่งตรงข้ามร้าน
ที่ในบอลเนี่ยลุกแล้วก็เดินแบบจ้ำอ้าวเข้าไปในบ้านหลังนั้น
ไม่น่าเชื่อนะฮะ โอ้โหบ่ายวันนี้นี่ไปยิงกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อืม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ บันทึกภาพช่วงเกิดเหตุเอาไว้นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากตรงนี้เนี่ยสพเมืองอ่างทองได้รับแจ้งเหตุก็คือ
มีผู้หญิงถูกยิงบาดเจ็บสาหัสบ้านพักตรงนี้อยู่ที่ตำบลสาราแดง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะนี่ครับก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้ที่ถูกยิงก็คือนางสาวสุมิตราพลสว่างอายุยี่สิบสี่ปี
คนที่เห็นขี่จักรยานยนต์เข้าบ้านนั่นแหละที่มากับเพื่อน
คือกระสุนเนี่ยเข้าหน้าท้องสองนัดเข้าหลังสองนัด เข้าด้านข้างลำตัวอีกสองนัด
แต่กระสุนเข้าไปหกนัดนะฮะ บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ก็คือในบอลหรือว่านายนฤเบศพลเรือนนะฮะ
อายุยี่สิบห้าปี หลังจากยิงนางสาวสุมิตราแล้ว ในบอลก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยชื่อว่านางสายฝนคำโตอายุห้าสิบเก้านี่โดน
กระสุนปืนยิงเฉียวเข้าไปเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับนี่คุณป้า
สายฝนบอกโดนกระสุนปืนเฉียวเหมือนกันนะเฉียวต้นขาขวาบาดเจ็บ
เล็กน้อยโชคดีไม่เป็นอะไรมาก คือป้าสายฝนเนี่ยบอกว่า คนเจ็บเนี่ย
คือสุมิตราเนี่ยเป็นเพื่อนกับลูกสะพ้ายของป้าขณะเกิดเหตุเนี่ย
ป้านั่งสับไก่อยู่จะต้มให้สุนัขนั่งอยู่หน้าบ้านอยู่อยู่
เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็หันไปมองเห็นสุมิตราเนี่ยถูก
ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็คือในบอลเนี่ยไล่ยิงจนล้มลง แล้วฝ่าย
ชายก็ยังตามมายิงซ้ำอีกช่วงมายิงซ้ำนี่แหละ
กระสุนมันฉลับมาโดนขาของป้านี่ฮะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่นี่ฮะบ้านหลังเกิดเหตุนะครับที่อ่างทอง
ได้เจอกับเพื่อนของสุมิตรานะฮะ
ชื่ออมรรัฐศรีแจ่มอายุยี่สิบสี่ซึ่งเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ก็จักรยานยนต์ก็ขี่มาซ้อนมาด้วยกันนั่นแหละ
จนสุมิตราเขาเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยแล้วบอลก็มายิงเนี่ย
อมรรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
สุมิตราเพื่อนของเธอเนี่ยเลิกกับบอลไปสักสองสัปดาห์นะ
หลังจากนั้นบอลก็พยายามตามง้อขอคืนดีตลอด

จนกระทั่งเมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดเมษายน

สุมิตราก็ยืนยันว่าไม่คืนดี
ถึงขั้นที่ช่วงห้าทุ่มเนี่ยบอลเนี่ยมาดักยิงไปแล้วนะ

ขณะที่สุมิตรากำลังขี่รถกลับเข้าบ้าน

คือมานั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าบ้านอะ

แล้วก็พอเจอก็เข้ามาง้อ
แต่วันนี้สุมิตราเขาก็ไม่ยอมอีก
แล้วคราวนี้มีการโต้เถียงกัน
ถึงขั้นบอลเนี่ยลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายสุมิตราด้วย
จนสุมิตราเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองอ่างทอง
แล้วก็ไปขอหลบบอลอยู่ที่บ้านของอมรรัฐ
ขณะที่กำลังจะเก็บเสื้อผ้ากันอยู่เนี่ยนะฮะ
เพื่อจะไปอยู่บ้านของอมรรัฐเนี่ย
อยู่บอลเนี่ยขับรถกระบะมาตามง้อขอคืนดี

ตอนนั้นบอลก็ชักปืนขึ้นมาไล่ยิง

แล้วก็ชักมีดออกมาจะเข้ามาแทงซ้ำ

แล้วบอลก็เลยขับรถกระบะหลบหนีไป

แต่ตัวผู้หญิงอยากจะเลิกเอง
บ้านผู้หญิงรู้ดีว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไง

แล้วตัวแม่ผู้ชายก็รู้ดีว่า

อืมแต่คือไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนก็คือเหมือนขอโอกาสแล้วเขาไม่ให้

เราออกมาแล้วอะ
คือเมื่อคืนเนี่ยมาง้อเขาไม่ยอมก็ยิงเขาไม่โดนนะฮะวันนี้มาดักรออยู่เนี่ยถึง
ขั้นเนี่ยโอ้โหพอเขาจะมาเก็บเสื้อผ้าจะไปอยู่กับเพื่อนนี่เดินเข้าไปแล้วยิงเขาเลย
ท่านผู้ชมครับเราได้คลิปวีดีโอที่ในบอลมือยิงเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ก่อนจะไปยิง
นี่เห็นไหมฮะ

ไม่ต้องคิดว่ามึงจะโดนอะไรอะ เดี๋ยวรู้จักเลย ฝากไว้คิดไอ้พวก โอ้โหอย่างนี้มันตั้งใจ

จะไปไปบังคับฝืนใจ เขายังไง ไม่รู้จักเลย

หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยนะฮะ
ก่อเหตุเอาไว้ช่วงบ่ายสองกว่าเนี่ยนะฮะ

ในบอลติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจนะฮะ

สพเมืองอ่างทองก็คุมตัวขึ้นรถกระบะไปชี้จุดที่เกิดเหตุทันที
แล้วก็จุดที่ไปทิ้งปืนด้วย
จุดทิ้งปืนเนี่ยบอลบอกว่าทิ้งที่สะพานเลี่ยงเมืองอ่างทอง

บอกยิงเสร็จแล้วนี่ผมเอาปืนมาทิ้งตรงนี้
นี่คือในบอลเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
เขาเนี่ยคบหาอยู่กินกับคนเจ็บก็คือนางสาวสุมิตราเนี่ยได้ปีกว่า
แล้วเมื่อสองสามเดือนก่อนอันนี้เขาอ้างนะ
บอลเขาอ้างนะฮะยังไงต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณสุมิตราด้วยนะฮะ
ตอนนี้ยังเจ็บหนักอยู่นะครับยังไม่สามารถพูดคุยเปิดเผยอะไรได้
พอถามก็มีปากเสียงกันนะแล้วก็ยังมารู้ว่าแฟนสาวเนี่ย
นัดให้ผู้ชายคนอื่นมารับออกจากบ้านแล้วอ้างกับเขาว่าเป็นพี่ชาย
รับว่าตอนนั้นพอจับได้ก็ตบตีฝ่ายหญิงไปด้วยความโมโห
จนกระทั่งวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย สุมิตราแฟนสาวมาบอกเลิกเขา
ให้เหตุผลว่าเพราะว่าเขาเนี่ยไปตบตีทำร้ายร่างกาย
เขาก็พยายามตามง้อขอคืนดีเพราะว่ายังรักอยู่แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วย นะ
ด่าทอเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็ยังไปแจ้งความจับเขาอีก
เขาก็เลยเสียใจช้ำใจมากเกิดอารมณ์ชั่ววูบ เอาปืนไปยิง
เขาบอกเขาอยากจะขอโทษเหลือเกินอยากจะบอกกับสุมิตราว่าที่ทำไปเนี่ย

ผมผมไม่ได้จะปืนมายิงเขาเลยนะพี่ คือว่า ผมบอกขอนั่งคุยดีดีอะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาใช้คำพูดกับเราไม่ค่อยดี ครับ ถูกไหม ครับ คือ
จริงนะมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฟังขึ้นเลยนะ

คุณบอกว่าอะไรเนี่ยคุณบอกไปจับได้ว่าเขาคุยกับคนอื่น
จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะแล้วคุณไปตบตีทำร้ายเขา

ใช่ไหมจะให้เขาทนอยู่กับคุณแล้วคุณไปตบเขาไปทำร้ายเขา

จะบอกว่าทั้งรักทั้งโกรธโอ้โหมันเป็นคำพูดที่
มันไม่ใช่ข้ออ้างที่ฟังขึ้นเลย
ไปตามง้อเขาอะไรเขาพอเขาแจ้งความก็บอกว่าโกรธเขาแค้นเขา
ไม่ได้ตั้งใจเอาปืนไปยิงอารมณ์ชั่ววูบ
แต่คุณดูตอนที่คุณโพสต์คลิปอาวุธปืน

ถ้าเจอโดนแน่อะไรใช่ไหม เนี่ย เนี่ย เอาไว้เจอกันนะครับ

คุณไปนั่งรออยู่ที่ร้านอะเห็นไหมเมื่อกี้ใช่ไหม
ตั้งใจไปดักรอเพื่อที่จะไปก่อเหตุ
เห็นเขาขี่มอไซค์เข้าบ้านคุณลุกปุ๊บเลย
แล้วเดินแบบชักปืนออกมาจากกระเป๋าเลยเดินเข้าไปที่บ้านเขา
อันนี้ก็เป็นหลักฐานทั้งนั้นก็แล้วแต่นะฮะคือก็คุณก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีนั่นแหละ
ใช่ไหมแต่หลักฐานต่างก็ต้องให้ตำรวจเนี่ยเขาว่าไปตามพยานหลักฐาน
ทุกผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับนายบอลนะครับ
ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน
เรื่องการยิงปืนนะฮะตอนนี้ทางพนักงานสอบสวน
ก็ต้องรอการขยายผลต่อตามขั้นตอนแล้วก็รอดูอาการของคนเจ็บด้วย
คุณสุมิตราตอนนี้ยังเจ็บหนักเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
ถูกยิงเข้าไปหกนัดนะครับ วันนี้ญาติของสุมิตราเนี่ยเราได้คุยด้วยนะครับ
เขาบอกว่าความจริงก็เห็นว่าทั้งสองคนก็ คบหากันดีนะ
จนกระทั่งเลิกกันไปเนี่ยฝ่ายหญิงก็คือสุมิตราเนี่ยเขาเลยย้ายไปอยู่กับเพื่อน
เพราะว่าในบอลเนี่ยเขาโอ้โหแวะเวียนมาแบบตามง้อขอคืนดี
เขาไม่ยอมก็ยังแบบโอ้โหตื้อไม่เลิกนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าในบอลเนี่ยมาตามง้อแล้วมีการใช้คำพูดที่ลักษณะก็เหมือนกับ
แต่อยู่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ่ายวันนี้

ฝ่ายพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ย

สุดท้ายวันนี้มายิงฝ่ายหญิงเขาเลย
ยิง ยิงเลย คือไม่ไม่ได้มีสัญญาณที่จะแบบจะทำ ใช่ใช่มันก็หัวเราะดีกลับดีเมื่อวานนะแล้ววันนี้
ก็มาอีกเมียมันนอนนี่ไงมันก็มาร้องได้ยินอยู่มิ้นช่วยด้วยกูหายใจไม่ออก

ได้ยินตอนยิงไปแล้วแล้วน้องมันไม่ไหว

เนียอะไรอย่างเงี้ยบอกอย่า
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือต้องขอให้คุณสุมิตราเนี่ยปลอดภัยนะฮะ